หน่อยลงทะเบียนชิมช็อปใช้เป็นยังไงคะเมื่อคืนได้ไหม?

เออแต่พอคุณตื่นมาเขาก็ลงทะเบียนกันหมดไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าวันนี้เต็มตอนตีสามสิบสี่นาทีนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้การลงทะเบียนมันต้องไวมันต้องเร็วแล้วมันก็ยาก
เลยกลายมาเป็นธุรกิจคุณทัศนัย
ว่าเดี๋ยวฉันรับจ้างลงทะเบียนชิมช็อปใช้ให้
เอาชื่อนามสกุลเอารหัสบัตรประชาชนเอาเลขหลังบัตรมา

ระวังนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาจะอาจจะเอาข้อมูลเราเนี่ย
ไปทำอะไรที่มันใช้ในทางที่มันไม่ชอบ

คือตอนนี้เห็นธุรกิจนี้โผล่ขึ้นมาเพียบเลยนะคะ
ดังนั้นแนะนำเอาคนในครอบครัวให้ลงให้ดีกว่าค่ะ
เรื่องนี้นายลวรนแสงสนิท
ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
หรือว่าสสคก็เตือนนะคะ
ที่เขามีการโพสต์กันในโลกออนไลน์เนี่ย
ว่ารับจ้างลงทะเบียนรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการชิมช็อปใช้

ชื่อนามสกุลบัตรประชาชนเลขหลังบัตรเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
โดยที่เราไม่รู้ว่าคนที่เราให้เขาคือใคร
คนคนนั้นเขาอาจจะเอาข้อมูลของเรา

เอาไปกู้ซื้อรถไปทำธุรกรรมทางการเงิน

ดังนั้นให้คนในครอบครัว
ญาติพี่น้องให้ลูกหลานทำให้ดีกว่า
อย่าไปหลงเชื่อให้ข้อมูลสำคัญเหล่านี้

ไม่คุ้มกันเลยแลกกับได้สิทธิ์ชิมช็อปใช้ หนึ่งพัน บาทมา
แต่เราไม่รู้ว่าข้อมูลเราหลุดไปแล้วไปไหนบ้าง
จะเอาเงินเราออกจากบัญชีมากกว่านั้นก็ได้

แต่ทีนี้ในโลกออนไลน์ค่ะเขามีการโพสต์
ดิฉันก็เข้าไปดูไงเขาคิดค่าลงทะเบียน
หัวหนึ่งเนี่ยเห็นไหมรับลงทะเบียนชิมช็อปใช้
หัวละเจ็ดสิบค่ะห้าสิบก็มีนะ
บางคนคิด ยี่สิบ บาทอะแต่ว่าเงื่อนไขเขาต้องบอกนะ
ขอคนที่พร้อมส่งรหัสผ่านได้ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง
สมมุติพอมันมีรหัสเด้งเข้ามาในมือถือ
ต้องรีบบอกเขาโดยเร็ว
แล้วมีการย้ำด้วยนะเพื่อความปลอดภัยนะจ๊ะ
ไม่ต้องถ่ายรูปบัตรประชาชนมาให้แค่พิมพ์ส่งมาเฉย
ไม่เอาพวกรหัสบัตรต่างไปทำเรื่องอื่นหรอกนี่ไง
คือเขาบอกว่าไม่เอาเลขไปทำอะไรทั้งสิ้น

แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งด้วยคุณทัศนัยผู้สูงอายุ
ลงทะเบียนไม่ได้ไม่ได้เข้าไปดูในอินเตอร์เน็ตอะไรแบบนี้นะ
ก็โดนร้านค้าบางแห่งย้ำนะบางแห่ง
อาสาว่าอ่าคุณย่าคุณยายคุณปู่เดี๋ยวลงทะเบียนให้นะ
คิดค่าจ้าง ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง
แต่ว่าคุณยายเนี่ยจะต้องซื้อของในร้านให้ครบสองร้อยบาทก่อนนะแบบนี้
แลกกับการลงทะเบียนให้
ซึ่งอย่างที่บอกค่ะอย่าไปหลงเชื่อ
พยายามให้ลูกหลานทำให้ดีกว่านะคะ
ส่วนยอดวันนี้วันที่เก้า
ของการเปิดให้ลงทะเบียนชิมช็อปใช้เนี่ยนะคะ
มีคนลงทะเบียนครบหนึ่งล้านคนตอนตีสามสิบสี่นาที

แต่ยังไม่ใช่วันสุดท้ายของโครงการนะคุณผู้ชม
แต่เพียงแต่ว่ายอดเนี่ยคือวันหนึ่งล้านหนึ่ง
มันมันไปเรื่อยแล้วให้สิทธิ์ทั้งหมดสิบล้านคนนะคะ
แต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่า

มันจะมีผู้ที่เขาลงสิทธิ์ไม่ครบประมาณสองแสนคน
ยอดสองแสนมันก็จะไปทบแล้วก็สามารถลงทะเบียนวันถัดไปได้